ดูเรื่องคุณตาชั้นดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านก็
เป็นห่วงอยู่ค่ะความจริงวันนั้นเราคุยกันหลายคน
ก็ความเห็นตรงกันหมดนะบอกคุณตาชั้นโง่แกค่ะ
บอกว่าผีเวียนเวียนมาหลายชนิดเหลือเกิน
แลบลิ้นบ้างร้องเพลงบ้างคุณตาชั้นอายุแปดสิบเอ็ดปีอยู่ที่เพชรชบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะคุณตาชั้นเนี่ยคือญาตินะพี่น้องลูกหลานขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวสี
บอกช่วยมาปราบผีที่เข้าคุณตาชั้นให้หน่อยเถ
เอาไปให้หมดนะ ถ้าไม่หมดจะเผาเลยล่ะจุดธูปเผาเลย
ไม่มีคนเคราะห์ร้ายผ่าน อืม ถ้าเห็นแล้ว ไอ้คนนี้มันมีเคราะห์ ข้าก็เลยมากับมัน
ผมข้ามถนนตรงนั้นผมจะอุทิศสูงสนแทบตลอดผมจะพุทธทางแค้วคาดทำทางแค้วคาดทางแค้วคาดตลอดผมก็ระวังตัวผมอยู่
เองยัง ไม่มี
อืม อยากกินมีพัด อ่าเอานั้นเราตกลงกันนะเดี๋ยว สามสิบ ตกลงกันนะพรุ่งนี้กินเสร็จต้องไปนะ เอาเอาเอาตัวเมียไปด้วยนะ เออ อ่าแล้ว
นี่คลิปที่ญาติญาติเขาส่งไปให้หมอปลานะฮะ บอกว่าคุณตาชั้นนะคุณตาชั้นพิมพ์ถนอมอายุ แปดสิบเอ็ด ปีอยู่ที่เพชรบุรีเนี่ย
ถูกผีเวียนเข้า ผีมันเวียนมาเข้าหลายอย่างเหลือเกินอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยปราบผีให้หน่อย ค่ะ
หมอปลาไปแล้วนะฮะวันนี้ไปถึงบ้านคุณตาชั้นแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับว่าตกลงแล้วคุณตาชั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ผีเข้าหรือเปล่า แต่หลายคนบอกโอ้โหไม่ใช่หรอกก็คนแก่คนชราก็อาการแบบนี้นี่แหละ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านคุณตาชั้นมาเมื่อวันก่อนเนี่ยท่านผู้ชมครับ
อาทิตย์ก่อนเนี่ยตาฝันนะ เห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้
เห็นชายโบราณผิวดำดวงตาแดงก่ำสวมจงกระเบนแดง
ยืนด่าผู้ชายสองคนเล่าอะไรก็
ฮะคุณตาชั้นเล่าอย่างสนุกสนานนะ เล่าอย่างสนุกสนานนะครับ
มีผิวดำร่างกายท่อนล่างเหมือนคนปกติส่วนหัวเหมือนหัวควายกับหัววัว
แล้วชายโบราณคนนั้นก็ไล่ให้ทั้งสองคน ไปกินขี้วัวขี้ควายเนี่ยคุณตาเล่าให้ฟัง
เล่าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ ร้องเพลงให้กับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราฟังอีก
นี่ปรบมือร้องเพลงใหญ่เลย
คุณตาชั้นอายุแปดสิบเอ็ดนะแต่ว่าตอนนี้ก็นอนติดเตียงอยู่นั่นแหละก็มีญาติญาติคอยดูแลกันอยู่นะฮะแต่ว่า อย่างญาติที่ดูแลอยู่
บอกว่า ตาเนี่ยเคยป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะก็ยังสามารถใช้ไม้เท้าเดินไปไหนมาไหนได้
จนเมื่อสองธันวาคมที่ผ่านมาตาแกฟุบอยู่ที่พื้นหน้า
ห้องน้ำ ก็พาไปหาหมอนะแล้วพอกลับมาที่บ้านเนี่ยทีนี้ลุกไม่ไหวลุกไม่ขึ้นแล้วเลยนอนติดเตียง
พอนอนติดเตียงแล้วทีนี้บางทีอันนี้ญาติบอกนะญาติบอกเห็นคุณตาชั้นแกบอกบางทีเพ้อคนเดียว
บางทีแลบลิ้นออกมายาวมาก เหมือนถูกผีเข้าแน่ๆอยู่ดีๆผู้สื่อข่าวของเรามาเนี่ยตาแก
ไม่เคยร้องเพลงนะอยู่ดีร้องเพลงได้ยังไงผีเข้าหรือเปล่า
เล่าให้ฟังว่าเดินไปปัสสาวะตรงนู้นตรงนี้เจอหมอตำแยที่ตายไปแล้วกับลูก
หมอตำแยนี่คือคุณตาชั่นก็เล่าให้ฟังหลายอย่างอะนะท่านท่านผู้ชมก็ฟังกันไปแล้วเมื่อวันก่อนนะครับ
เอาเป็นว่าลูกหลานเขาบอกว่า อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ย
มาดูให้เหลือเกินว่าตกลงเนี่ยถูกผีเข้าหรือเปล่า แต่เราดูกันเราก็บอกว่าแหม ค่ะ
ก็น่าจะโรคคนแก่หรือเปล่า ใช่ น่าจะตามวัยของแกอะค่ะ จะหลง ๆ ลืม ๆ เพ้อตามวัยของคนแก่อะเนาะ
หมอปลาดูคลิปแล้วบอกเดี๋ยววันนี้จะมาหาคุณตาชั้นที่บ้านอยู่เพชรบุรีเหมือนกัน
หมอปลาตอนที่เห็นคลิปคุณตาชั้นบอกห้าสิบห้าสิบ ใช่คือวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปหาคุณตาชั้นอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
คือทีมข่าวไปถึงก่อนที่ทีมงานของหมอปลาจะไปถึงก็เลยได้มีโอกาสคุยกับคุณตา
วันนี้คุณตาอารมณ์ดีค่ะก็เล่าโน่นเล่านี่ให้ทีมข่าวของเราฟัง
คุณตาบอกว่าเรียนจบจากวิทยาลัยเทคนิคดุสิตหรือก่อสร้างดุสิตกรุงเทพ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยบอกคุณตาว่าเดี๋ยวหมอปลาจะมาเยี่ยมนะ
คุณตาตกใจ บอกว่า กลัว กลัวหมอปลาจะมาทุบตรงนั้นทุบตรงนี้หรือเปล่าแต่แค่ใน หู เพราะพยายาม

ใช่แปลว่าคุณตาเข้าใจทุกอย่างที่คุยกับทีมข่าวนะ
ใช่รู้เลยว่าหมอปลาก็จะไปทุบนู่นทุบอะไรอย่างนี้
คุณตายืนยันว่าไม่ได้โดนผีเข้า

สบายดี สบายดี สบายดีมากไหมจ๊ะ

สุดยอดเลยวันนี้รู้ไหมเดี๋ยวหมอปลาก็จะมาหาเนี่ย

มันยังไงอาจจะไม่นิยม
หรอก ไม่นิยมยังไงจ๊ะ
ไอ้พวกทุบนู่นทุบทุบนี่
เขาไม่ได้ทุบเขาไม่ได้มาทุบพ่อนะเขาจะมาดูพ่อว่าอาการเป็นยังไงมี
ทุบของ ปะโถเอ้ย
พ่อมีการศึกษา

ตรงข้ามกับบ้านจมพลถนอมนะ

แล้วถ้าฟังอย่างที่ติคุยกับคุณตาแล้วคุณตาตอบกลับมาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าลูกหลานเขาอยากให้หมอปลามาดูเนี่ย
หมอปลามาถึงบ้านคุณตาชั้นแล้วเมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมา
นี่หมอปลามือปราบสัมภเวษี
พาคุณหมอเกรดกมลมาด้วยนะฮะแพทย์หญิงเกรดกมลเปลี่ยนสมัย
หมอปลานี่ถือค้อนมาด้วยนี่เห็นไหม ไม่รู้ใครไปกระซิบบอกติบอกหรือเปล่า
บอกคุณตาเนี่ยพอพูดถึงหมอปลากลัวจะมาทุบนี่ฮะ
พอมาถึงนี่ก็ไปหาคุณตาชั้นที่นอนอยู่ที่เตียงในบ้าน
หมอเกตก็สอบถามอาการของคุณตาก่อนอ่านี่ ให้คุณตาลองยกแขนยกขาดูความแข็งแรงของร่างกาย
ทำเสียงเรียนแบบนายกลุงตู่อะ เออคุณตารู้จักนะ คุณตานี่ยิ้มเลยนะ
พอเห็นคุณแป้งฝุ่นเขาเรียนแบบนายกลุงตู่อะ ค่ะ ได้ยินเสียงผมไหมหรือยังไง
ได้ยิน อ่าแล้วยังไงจะให้ผมอยู่ต่อหรือจะให้ออกหรือยังไง
นายกเหรอ แล้วยังไง แต่ฉันชอบอัศวินผูขี้เถ้า
ใครเขาคือใคร แล้วยังไง หมูแพงนะ ตอนนี้หมูแพงนะ หมูแพงนะตอนนี้หมูแพง
วิวิสุทธิพิสุทธิ์

นี่จำเสียงได้ไหม
แต่คุณตาพูดถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ใช่ เออเห็นไหมแสดงว่าโอ้โหนี่ฮะสมง
สมองนี่นะอาจจะเดินไม่ไหวลุกไม่ได้
แต่ยังดีอยู่มากมากนะคะ ใช่

อันนี้คุณแป้งฝุ่นกับคุณหมอเกรดใช่ไหม

หมอปลานี่เข้าไปหาคุณตาชั้นถือค้อนเข้ามาด้วย
คุณตาถามเลยมาทำไมหมอปลา
แล้วขอร้องเลยอย่ามาทุบอะไรนะ
ไม่ได้แค่ขอร้องธรรมดาว่าอย่ามาทุบอะไรนะ
คุณตาบอกว่ามันผิดอาญาแผ่นดินด้วยนะ

เตือนเรื่องกฎหมายด้วยนะอย่ามาทุบอะไรนะผิดอาญาแผ่นดินนะ
หมอปลาหัวเราะเลยฮะ
แล้วบอกคุณตาชั้นว่าไม่ได้มาทุบไม่ได้ทุบ

ญาติเนี่ยเขาบอกไปว่าคุณตาเนี่ยถูกผีเข้า
คุณตาชั้นก็เลยบอกว่าตาก็ไม่รู้หรอกนะ

ลูกหลานมาเล่าให้ฟังบอกว่าตาเนี่ยแลบลิ้นปลิ้นตาพูดจาเพ้อเจอร์
ตาบอกตาก็ไม่รู้ตัวแล้วตาทำอะไรไป

เห็นผู้ชายตัวดำใส่โจงกระเบนอะไรก็ว่ากันไป

แล้วหมอปลาบอกเอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจของลูกหลานด้วย
หมอปลาก็เลยเอามือไปสัมผัส

นี่นะฮะหมอปลาเอามือไปสัมผัสที่หน้าผากของคุณตาชั้น

ว่าจะเออมีสัมภเวษีมีอะไร ที่มันลี้ลับอะไรอยู่ในตัวคุณตาชั้นหรือเปล่า
หมอปลาบอกไม่มีอาการอะไรเลยนะ ค่ะ
น้ำมูกน้ำตาไหลอาเจียนอะไรไม่มีเลย
แล้วหมอปลาก็เลยบอกกับภรรยาของคุณตาชั้น
หมอปลาบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น

คุณตาก็แค่เหงา ไม่มีคนคุยด้วย
เป็นอาการของคนชะลาโรคชะลาทั่วไป

แกก็พูดของแกอะไรก็ว่ากันไป
ใครมาหาแกก็พูดให้ฟังเล่าให้ฟังไป
ยืนยันว่าไม่มีผีสิงอะไรเข้าคุณตาทั้งนั้น
แล้วจากการพูดคุยเนี่ยหมอปลาบอกว่า
คุณตาชั้นแกเป็นคนคุยสนุกด้วยซ้ำ
อยากให้ครอบครัวเนี่ยหาเวลาคุยกับตาชั้นแกบ่อย
นี่คือยาวิเศษที่สุดที่จะรักษาอาการของผู้สูงอายุ
ส่วนคุณหมอเกรด นะบอกว่าจากการตรวจสอบร่างกายของคุณตาในเบื้องต้นเนี่ย
ร่างกายแข็งแรงดีความจำนี่ค่อนข้างดีเลย
มีบ้างก็คือพวกท้องอืดเนื่องจากไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน
แนะนำว่าครอบครัวควรพาคุณตาเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ค่ะ เพราะสมองบางส่วนต้องเข้าใจว่าเขาโดนทำลายไปบ้างแล้ว

บ้านหลังเนี้ยเขาสร้างไว้รับทางสามแพ่งก็เอาแค่กระจกแปดเหลี่ยมติดสะท้อน
อันนี้คือเพื่อความสบายใจของคนที่อยู่ต่อไปครับ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอันนี้
นี่แหละคือยาใจเลยครับ
จากการพูดคุยแล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นจากคุณตานะคะ
ก็ดูแล้วเนี่ยคุณตาก็ดูจากที่แกมีประวัติเป็นเส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมคะ
การพูดคุยนั้นดูปกติแล้วก็ไม่ได้มีเพ้อหรือว่าดูกระวนกระวายอะไรแล้วก็
ความจำค่อนข้างดีด้วยซ้ำค่ะตรวจร่างกายเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีแบบท้องอืด
เพราะว่าได้ประวัติแบบว่าแกไม่ถ่ายมาหลายวันแล้วค่ะ
ซึ่งหมอก็แนะนำไปว่าต้องรีบพาไปที่โรงพยาบาลไปตรวจเพิ่มเติม
ที่บอกว่าที่ไม่ถ่ายเนี่ยต้องรีบพาไป
จากที่เห็นแล้วก็อาการที่ทราบเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบอะไรต่าง
มันมีโอกาสที่ทำให้แกเพ้อด้วยไหมครับจากอายุด้วย
มีโอกาสค่ะเพราะว่าสมองบางส่วนก็โดนทำลาย
แต่ว่าจากการที่พูดคุยเนี่ยแกไม่ได้มีเพอ
แต่ว่าอาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมา
เหมือนแกอยากจะเล่าแบบเล่าไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
เป็นอาการปกติของผู้ป่วยที่อายุเยอะ
อ่านี่เห็นไหมตอนที่คุณตาเห็นหมอปลาถือค้อน
มันเป็นอาญาแผ่นดินเนี่ย
แต่ฉันไม่ได้จบทางนิติกฎหมาย
ฉันจบจบทางวิศวกรรม

เขาไม่ได้มาทุบพ่อ เขามาช่วย พ่อมา ดู พ่อ โอ้ นี่ เขาไม่ได้มาทุบเขามา นี่ คุณ ตาบอกมันผิดอาญาแผ่นดิน นะจะมา ทุบเนี่ย
หลายปีแล้ว เคยผ่า ค่ะ

ไปบ้านเขาบ้านเขาอยู่เลย
โรงพยาบาลบ้านลาดไปหน่อยของนั่น
ได้ไปข้ามสะพานแล้วไปเลี้ยวไป
เนี่ยฮะ แล้วหลังจากนั้นหมอปลาก็เลยเนี่ย

เกิดวันที่แปดเมษายน
พันสี่ร้อยแปดสิบสาม อ๋อ พ่อมีเมียกี่คน

มีเมียกี่คนพูดมาเลย กี่คน มันยังไง
มีเมียกี่คน นี่นะฮะ

ว่าคุณตาเป็นคนคุยสนุก

ลูกหลานต้องคุยกับคุณตาให้เยอะค่ะ
แล้วคุยแบบคนมีความรู้ด้วยนะ อ่าเมื่อกี้ ใช่ค่ะ
เห็นไหมบอกพ่อไม่ได้จบนิติหรอกนะ

เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็เนี่ยฮะ
ลุกไม่ได้ตั้งแต่วันที่สองธันวาคม
หลังจากได้ฟังหมอปลานะครับมือปราบสัมภเวษีหรือว่าคุณหมอเกรดนะ
ภรรยากับลูกชายของคุณตาชั้นบอกว่าก็สบายใจขึ้นมาก
ทีแรกเนี่ยกังวลจริงเพราะว่าพ่อเนี่ยมีอาการแบบแปลกแบบไม่เคยเป็นมาก่อน
อันนี้ลูกชายบอกนะ พอได้คุยกับหมอปลาหมอเกรดแล้ว
คิดว่าเออก็สงสัยอาจจะเป็นโรคชรา หรือว่าเรื่องของความคล่องความเครียดอะไรพวกนี้นี่แหละ ค่ะ

เข้าใจว่าพ่ออาจจะเครียดหรือว่า เกิดจากการเป็นโรคที่พ่อเป็นอยู่ตอนนี้
อย่างนี้จะมีการทำตามคำแนะนำของของหมอปลาไหมครับในเรื่องของ
บางอย่างเราก็จะเชื่อหากระจกมาติดไอ้ทางสามแพ่งเนี่ย

เราก็ไปหาหมออยู่แล้วตามนัดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ต้องไปตรวจนะครับ สบายใจไหมคุณแม่ ก็สบายใจ
แกเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมจ๊ะอยู่กันมา

ไม่เป็นค่ะ แล้วเรื่องที่เขาแกชอบพูดเนี่ยแกเป็นอย่างนี้

นุ่มไม่ค่อยพูดอะไรหรอกมาตอนเจ็บเนี่ยพูดมากค่ะ
ก็เลยรู้สึกแปลกว่าเกี่ยวกับผีหรือเปล่า

แต่ตอนนี้พอจะเข้าใจบ้างแล้วนะว่าเกิดขึ้นเพราะเพราะว่าเรื่องของอายุอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจค่ะ อ้าวก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวจะพาคุณตาชั้นไปโรงพยา

นี่คุณหมอเกรดแนะนำเอาไว้ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะศิลาบำบัดค่ะ อ่า
ที่อ้างว่านำเข้ามาจากเกาหลี มีไทเทเนียมและสมุนไพรกว่า ห้าสิบ ชนิด
ป้องกันโควิดสิบเก้าได้ด้วยรักษามะเร็งได้ด้วย
และค่ารักษาเนี่ยหลักแสนหลักล้านนะคะวิธีการก็เอามาแปะไว้ตามตัว
แล้วเอาพลาสติกพันเอาไว้แบบนี้ นี่ค่ะสุดท้ายเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องของความหลอกลวงอะไร ครับ
ก็มีผู้เสียหายสองคนแล้วใช่ไหมที่เมื่อวานนี้เราบอกว่าเขาจะเอาเรื่องนะ
แต่สุดท้ายเจ้าของคลินิกตรงนี้เขาก็คืนเงินให้คืนเงินค่ารักษาให้
แต่เรื่องนี้แค่คืนเงินให้มันไม่จบไงคะเพราะ มันมีหลายคนที่เป็นผู้เสียหายครับ
แล้วมันก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องใบอนุญาตเรื่องใบประกอบวิชาชีพ
แล้วก็ไม่ได้เป็นหมอด้วยเขาจบแบบเหมือนแพทย์แผนไทยอะไรแบบนี้

ใช่ไม่มีเอกสารอะไรใดเลยในการเปิดคลินิก

วันนี้ที่สอนอสารแดงค่ะมีแม่ชีท่านหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มนะคะ
จะดำเนินคดีกับคลินิกนี้ค่ะที่อ้างว่ารักษามะเร็ง
ชีท่านหลงเชื่อสมัครคอร์สรักษามะเร็งเต้านมไปสองคอร์ส
คอร์สละสิบวันจ่ายค่ารักษาไปคอร์สละสามแสนบาท
คอร์สที่สามเริ่มรักษาไปได้สองวันเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกปวดแสบปวดร้อนมากขึ้น
ขอยุติการรักษาเพราะอาการมันไม่ดีขึ้นเลยแถมแย่ลงอีกต่างหาก
เสียเงินค่าศิลาบำบัดและค่ารักษา เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทแล้วค่ะ
เกือบล้านแล้วคุณผู้ชม
พอเห็นข่าวโอ้โหว่าทางคลินิกคืนเงินให้ให้กับสองคนก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เมื่อวานเล่าข่าวไป
คลินิกก็คืนเงินให้บางส่วนไปละเจ็ดแสนวันนี้ก็จะมาแจ้งความเพิ่ม
แล้วก็จะเอาเรื่องทางกฎหมายให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
คือคลอดละสิบวันแล้วบอกว่าภายในสิบวันเนี่ยเราจะดีขึ้นค่ะ
คอร์สละสามแสนห้า จ่ายไป เอ่อสามแสนห้าสองคอร์สก็เจ็ดแสนแล้วก็บวกอีกสองวัน
ซึ่งจะต่อด้วยข้อที่สามแต่เราไม่ไหวก็เลยเป็นเป็นเอ่อเจ็ดแสน

ทั้งหมด ค่ารักษา ทีนี้คือตอนนั้นอะที่เรารู้สึกแบบมันไม่ไม่โอเคนะรู้สึกมันแบบรักษามาแบบมันเกินครึ่งคอร์สแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
คือก็ยังมีการอักเสบแล้วก็การเจ็บปวดอะไรเหมือนเดิม
ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราเป็นบทเรียนค่ะเพราะเราเป็นคนเข้าไปหาเขาใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอย เมื่อมันไม่ถูกต้องเราก็ต้องถอยก็มีแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะก็ต้องรอบครอบกว่านี้คือว่าไม่ใช่ว่าฟังแค่ด้านเดียวก็คงจะหลายหลายด้าน
แล้วก็ พยายามหารีวิวคนที่มีประสบการณ์ในด้านนี้แล้วก็ แล้วก็หายจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทางตำรวจสน.สารแดงเรียกตัวเจ้าของคลินิกมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ
เพราะเมื่อวานนี้ที่เขาร้องไปยังหมอปลาสองคนเนี่ยพอเขาได้เงินคืนเหมือนกับว่าเขาก็อะก็ไม่ไม่ติดใจแล้วใช่ไหม
แต่ผมว่าต้องมีคนแจ้งความนะครับเพราะว่ามันจะได้มีการตรวจสอบต่อ
ใช่ผู้เสียหายคนอื่นก็ต้องออกมาแสดงตัวแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี